ว่าอย่าขอหมอลำ ขอหมอลำไม่รู้ แบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจ เออเออเออ เออโอ้ยม่วนคักม่วนแน่พ่อแม่พี่น้องห้าวมาแล้วบ่คะ มาไม่เค
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ามันก็ต้องเซิร์งมันก็ต้องสนุกสนานกันหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลงานรื่นเริงอากาศก็ดีช่วงบรรยากาศแบบนี้มันต้องสังสรรค์ปาร์ตี้กันค่ะ
พ่อแม่พี่น้องตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือแฮปปี้สบายใจได้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศดี
แม้ว่าจะไม่ได้หนาวจัดแล้วนะคะยังคงมีพื้นที่บางพื้นที่ที่หนาวแล้วก็เย็นอยู่สามารถท่องเที่ยว
แล้วก็ดื่มดำกับบรรยากาศช่วงหน้าหนาวนี้ได้แต่ก็ต้องเตือนอย่างนี้เพราะว่ากลางวันเนี่ยยังมีโอกาสร้อนมากหน่อยนะคะ
แดดจะจัดท้องฟ้าจะโปร่งแต่ขณะที่ภาคใต้ฝนตกค่ะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันก่อนเลยนะคะจากโมเดลจำลองอากาศที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
มาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะคะ
ปัจจัยหลักในช่วงหน้าหนาวก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนยังคงปกคลุมอยู่นะคะ
ทางตอนบนของประเทศทั้งลาวเวียดนามรวมถึงประเทศไทยตอนบนค่ะ
ขณะที่ยังคงมีห่อมความกดอากาศต่ำนะคะมาปกคลุมภาคใต้
ทำให้มีฝนตกลงมาถ้าหากคำนวณและคาดการณ์จากโมเดลจำลองอากาศนี้จะเห็นว่า
ภาคใต้นับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปเนี่ยเตรียมรับมือกันเลยนะคะ
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมในทะเลแล้วก็ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากด้วย
เตือนกันแบบนี้ภาคเหนือภาคอีสานนะคะตอนเช้าเนี่ย
อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าก็ต้องสัญจรด้วยความระมัดระวังนะคะ
ระวังพื้นที่ที่มีหมอกหนาส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคใต้วันนี้ขอเตือนเป็นพิเศษโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยนะคะ
คลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนฝั่งอันดามันภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล
มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือได้แต่ว่าเพิ่มความระมัดระวังนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนมีหมอกบางในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ตอนบ่ายร้อนหน่อยประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสนะคะ
มันปะปนกันค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
นี่ค่ะไปเต้นไปออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะคะ
ยิ่งสนุกดิฉันขอตัวก่อนดีกว่านะคะ

สงสัยต้องไปหิ้วปีกด้วยมั้งเนี่ย
เอาไปเลยจ้า ก่อนขี้ไทยคือสิปินความปินง่าย